คุณอัจฉริยะเตรียมจะไปกระทรวงยุติธรรม

กระทรวงยุติธรรมสพโรงพักนนท์บอกไม่ไป

บอกว่าจะไปบอกกระทรวงยุติธรรมว่า

จะเป็นฆาตกรรมอำพลางหรือเปล่า

นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ระบุว่าการแถลงของตำรวจนะฮะ
ทำให้ประชาชนออกมาต่อสู้เรียกร้องความยุติธรรม

บอกมุ่งไปที่โรงพักนนทบุรี
และกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ส่วนตัวไม่เชื่อเด็ดขาดว่าคุณแตงโมจะถูกใบพัดเรือ
เชื่อว่าทั้งหมดคือการให้การเท็จของกลุ่มผู้ต้องหา
วันนี้ครับจะไปร้องเรียนกับแพทยศภา
ถึงการทำงานของแพทย์นิติเวศที่ชนะสูตรคุณแตงโม
ในข้อหาผิดจริยธรรมด้านวิชาชีพเวชกรรม
หากพบว่าเป็นเท็จหมอนิติเวศที่ผ่าร่างคุณแตงโมต้องรับผิดชอบ
คุณอัจฉริยะว่างั้นแล้ววันพรุ่งนี้ไปต่อ
ไปไหนอะไปกระทรวงยุติธรรมไง
โดยจะยื่นเรื่องว่าคดีคุณแตงโมอาจเป็นคดีฆาตกรรมอำพลาง
ถูกผลักให้ตกเรือครับหรือถูกทำให้เสียชีวิต
ไม่ใช่คดีประมาทอย่างที่ตำรวจสรุปสำนวน
อัจฉริยะยืนยันว่ากลุ่มคนบนเรือนะครับ

พลตำรวจตรีต่อเต่านะฮะต่อเต่า
มีคลิปเสียงยืนยันพร้อมจะเปิดให้คนทั้งประเทศได้ฟัง

คุณผู้ชมเป็นการตรวจสอบภาพด้วยแสงเงาจากกล้องของเอกชน
นาทีที่ ยี่สิบสองจุดสามสองจุดศูนย์ห้า ถึงนาทีที่ ยี่สิบสอง
โดยนำคลิปมาปรับภาพให้ชัดนะฮะ
เพื่อตรวจสอบว่ามีแซนนั่งท้ายเรือหรือไม่
โดยนายวัชระไกรสอนเกตจรัสหรือว่ามนตรีนะครับ
นำภาพสเก็ตช์นะฮะที่มีแซนนั่งท้ายเรือ
เปรียบเทียบกับกล้องวงจรปิดนาทีที่ยี่สิบสอง
พบว่าไม่มีเงา เท่ากับว่าไม่มีใครนั่งอยู่ท้ายเรือ
ยิ่งปรับแสงให้สว่างขึ้นจะพบว่ามีเงาอยู่ตรงไหนบ้าง
นะฮะคุณผู้ชมก็ดูตามภาพได้เลยนะครับ
แล้วก็จะนำมาสเก็ตช์นะฮะเป็นภาพแสงเงาคนบนเรืออีกครั้งหนึ่ง
จากนั้นนะครับได้นำกล้องนาทีที่ ยี่สิบสองจุดสามสองจุดศูนย์เจ็ด มาปรับแสงให้ชัดขึ้น
ก็เห็นเหมือนเดิมว่าไม่มีใครนั่งอยู่ท้ายเรือ
ถัดมานะครับนาทีที่ ยี่สิบสอง
ซึ่งตรงกับที่ตำรวจนำมาแถลง
ยังพบว่ามีกลุ่มคนอยู่บนเรือหกคนครับ
นี่ฮะนี่ฮะเป็นข้อมูลจากคุณอัจฉริยะนะครับ
ต่อมาคุณผู้ชมช็อตสุดท้าย
นาทีที่ ยี่สิบสองจุดสามสองจุดหนึ่งเจ็ด นี่นี่นี่นี่นี่
ที่เราเห็นว่ามีใครนั่งท้ายเรือไหม
ปรากฏว่าไม่มีใครนั่งท้ายเรือเหมือนเดิมครับคุณผู้ชม
ส่วนบาดแผลล่ะบาดแผลมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะฮะ
ซึ่งจะทำให้คนบนเรือหลุดจากคดี
อย่างเมื่อวานที่ปุ้ยอ่านข่าวไปตอนสรุปคดีแล้วปุ้ยงง
เพราะตอนแรกจำนวนแผลสามครั้งมันเปลี่ยนแปลงใช่ไหม ใช่

และสุดท้าย นั่นน่ะคุณอัจฉริยะก็มองตรงนี้เหมือนกันนะฮะ ยี่สิบหก
ส่วนเส้นผมเส้นผมก็ตรวจหาแล้วไม่เจอ

ครั้งที่สามไม่เจอแล้วมาเจอครั้งที่สี่
ทำให้มองได้ว่าทั้งบาดแผลและเส้นผมที่พบเพิ่มเนี่ยเป็นการสร้างหลักฐานหรือเปล่า

เพื่อเอื้อประโยชน์ให้ใครหรือเปล่าคุณอัจฉริยะถามนะผมไม่ได้ถามนะ
เพราะว่าหลักฐานทั้งหมดนะที่พบมีแต่ของคุณแตงโม
แม้กระทั่งใบพัดเรือเอออันนี้ฟังแล้วก็ ฟังแล้วก็ลองอะลองคิดตาม
ใบพัดเรือที่ตำรวจอ้างว่ามันเข้านะ
เนี่ยมันเฉือนแล้วเขาทำภาพซ้อนกันนะ
เนี่ยซ้อนกันว่าโอ้โหมันเข้ากันพอดีกับบาดแผลเลยสิ
คือจำได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้ที่กังวลกันว่า
ถ้าเกิดว่ามีการทำร้ายร่างกายบนเรือแล้วมีเลือดบนเรือเนี่ย
คำตอบคือตรวจได้นะต่อให้ล้างแล้วก็ตรวจได้
ใบพัดเนี่ยได้ตรวจหรือยังเทคนิคสารลูมินัลค่ะ

ต่อให้ลบไปแล้วใช่ไหมต่อให้ล้างไปแล้วเนี่ย
แต่ทำปฏิกิริยาลูมินอลเนี่ยมันจะเรืองแสงขึ้นมามันจะเห็น

มันเป็นข้อต่อสู้ของจำเลยนะครับ
ที่ทำให้ศาลยกประโยชน์ความสงสัยไปคุณให้แก่จำเลยได้นะครับ
คุณเล่นกลหรือเปล่าครับทำไมบาดแผลถึงเพิ่มขึ้นอีกสี่บาดแผล
และทำไมเส้นผมถึงมีแต่ของน้องแตงโม
แอลกอฮอล์ก็มีแต่ของน้องแตงโมทั้งที่กินกินหกคนนะครับ

ใบพัดเรือที่มีคุณกล่าวอ้างว่าเข้าได้กับบาดแผลขาฝาด้านใน
เข้าได้กับบาดแผลที่เป็นก้างที่เป็นเนี่ยนะครับฟันปลาเนี่ยนะครับ

ไม่มีการตรวจคราบเลือดของใบพัดเรือ
คุณอัจฉริยะและกรณีที่คุณอัจฉริยะจะต้องไปให้ปากคำ
กับตำรวจสพเมืองนนทบุรีกับตำรวจภูทรภาคหนึ่งอะ
คุณอัจฉริยะว่าไงรู้ไหมบอกไม่สบายใจ
ไม่สบายใจแล้วกลัวด้วยกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็เลยเรียกร้องให้ตำรวจมาสอบปากคำที่นี่ได้ไหม
ที่สพพระประแดงได้ไหมจังหวัดสมุทรประการ
ทำไมต้องไปที่นั่นล่ะคุณอัจฉริยะเขาบอกที่นั่นเป็นถ้ำเสือ
พระประแดงคือถ้ำเสือถิ่นของเขาเขารู้สึกสบายใจมากกว่า
นะฮะทางนี้นายอัจฉริยะจะนำหลักฐานทั้งหมดไปมอบให้กรมสอบสวนคดี
เพราะว่าไม่มั่นใจว่าหากเอาไปมอบให้ตำรวจภาคหนึ่ง
หรือว่าชุดที่ทำคดีคุณแตงโมเนี่ยนะฮะมันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
ใครเป็นกลางกว่ากันอันนี้คุณอัจฉริยะพูดครับ